คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่า
พิษโควิดเนี่ยมันมาพร้อมกับความเดือดร้อนของประชาชน
แบ่งปันให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชน

วัดสิริพงศ์ธรรมนิมิตรถนนวัชรพลคลาคล่ำไปด้วยพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะ
มารอกันตั้งแต่ช่วงบ่ายเพราะทราบว่านักร้องในดวงใจจะนำอาหารมาแจกให้กับชาวบ้าน
ที่กำลังเดือดร้อนเพราะพิษโควิดพอพี่เสกและครอบครัวมาถึง
ทีมงานเดินทางไปถึงบริเวณวัดก็ช่วยกันยกข้าวของจำนวนกว่าสามร้อยชุด
มาจัดเตรียมด้วยตัวเองมีทั้งอาหารปรุงสุกน้ำปลาร้าปรุงรสตาเสกโลโซ
นมกล่องเจลล้างมือและหน้ากากอนามัยทยอยแจกให้กับประชาชน
โดยมีเจ้าหน้าที่มารักษามาตรการเรื่องความปลอดภัยจัดระเบียบการรับของอย่างเคร่งครัดนะคะ
เสกก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวด้วยว่าเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องคนไทยในช่วงโควิดระบาด
ก็เลยอยากจะยื่นมือมาช่วยเหลือ ก่อนหน้านี้เคยระดมทุนช่วยบุคลากรทางการแพทย์ไปแล้ว
ก็ขอช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านที่เดือดร้อนกันบ้างและยังขอส่งกำลังใจกับคนไทยทุกคน
มีจิตใจที่เข้มแข็งจับมือกันฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันค่ะ
พอเราได้มาเห็นก็รู้สึกเขาไม่มีข้าวกินกันนะ
เราแจกข้าวเขาก็มารับอาหารไปกินก็รู้สึกเป็นห่วง
ชาวบ้านเห็นพี่เสกก็ยิ้มได้พี่เสก
ก็ดีครับดีครับส่งยิ้มให้กัน
ขอเป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอให้ต่อสู้ต่อไปนะครับ
เครียดนะครับ พวกเราคนไทยด้วยกันส่งใจถึงกันนะครับ
เสกนี้ถือว่ายื่นมือมาช่วยเหลือตั้งแต่แรกเลยนะคะ
เปิดร้องเพลงผ่านไลฟ์ส่วนตัวนะคะระดมเงินช่วยเหลือ
นำเงินไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
แล้วนี่ก็ยังมาแจกของให้กับพี่น้องประชาชนอีกนะคะ